คุณผู้ชมพาไปดูที่สงขลาอันนี้ก็เป็นเหตุสลดแล้วก็เป็นลักษณะของเครือญาติกัน
ลุงไม่พอใจหลานเขย หาว่าหลานเขยมาสนิทสนมกับภรรยาของตัวเองเกินไป อืม
สนิทเกินเหตุอ๋อเหรอโอ้โหแต่ลุงเองก็ทำเกินเหตุ
ถึงขั้นไปดักรอที่จุดรับซื้อน้ำยางยิงใส่เลยนะคะ
ยิงใส่หลานเขยกลางหลังสองนัดแล้วตัวเองก็หนีไปหลานเขยคือตายเลย
แต่สุดท้ายหนีไม่พ้นโดนตำรวจจับจนได้นะคะ
นี่ค่ะทางเจ้าหน้าที่ของสภ.ควรมีดอำเภอจะนะจังหวัดสงขลา ผู้กำกับสภ.ครับ ควรมีดไปเอง
ไปล้อมจับผู้ก่อเหตุคนนี้นะคะนายมูชารัฐหันมานอายุห้าสิบหกปีค่ะ
ไปจับได้ในป่าสวนยางนะคะในพื้นที่บ้านต้นเมาหมู่เจ็ด ช่วงบ่ายเมื่อวาน
คือเหตุการณ์เกิดขึ้นสายเมื่อวานบ่ายก็จับได้แล้ว
คือตัวนายมูชารัฐเนี่ยเอาปืนลูกซองสั้นยิงนายอิสดาเระ อายุสี่สิบห้าปี
หรือในเละเขาเรียกกันสั้นว่าในเละ เป็นหลานเขยนะคะครับ
ในเละเนี่ยเสียชีวิตที่จุดรับซื้อน้ำยางสดที่บ้านตรับเหนือหมู่สิบเอ็ด
ตำบลจะหนงอำเภอจนะสิบโมงเช้าเมื่อวานโดนยิงเข้ากลางหลังอะค่ะ
เข้ากลางหลังนัดหนึ่งแล้วก็ศีรษะด้านหลังอีกนัดหนึ่ง
หลังก่อเหตุในมูชารัฐคือขี่รถจักรยานยนต์หนี
หนีกลับไปบ้านที่อยู่ในพื้นที่คาบเกี่ยวกัน
แล้วก็ไปซ่อนตัวป่าสวนยางข้างบ้านตำรวจเลยล้อมนะคะ
แล้วให้ลูกมาช่วยเจรจาสุดท้ายก็เลยออกมามอบตัว
แล้วรับสารภาพว่าก่อเหตุจริงก็นำตัวไปตรวจค้นที่บ้าน
เจอปืนลูกซองสั้นซ่อนอยู่เบาะที่นอนครับ
ตำรวจก็ยึดเอาไว้เป็นของกลาง นายมูชารัตอ้างแบบนี้
ยุ่งเกี่ยวกับภรรยาของเขาเขาก็เลยตัดสินใจก่อเหตุแบบนี้
แล้วก่อนเกิดเหตุไปดักรอเลยนะคะ
ดักรอหลานเขยที่จุดรับซื้อน้ำยาง
พอหลานเขยขี่รถจักรยานยนต์มาเอาน้ำยางมาขาย
รอจังหวะรอจังหวะหลานเขยลงจากรถจักรยาน
ยนต์พอลงมาปุ๊บชักปืนยิงใส่เลย
ยิงใส่ทันทีหนึ่งนัดเข้าด้านหลังแล้วซ้ำอีกหนึ่งนัด
กระสุนพุ่งเข้าด้านหลังศีรษะตายคาที่
ชาวบ้านที่ไปขายน้ำยางสดเขาก็เห็นเหตุการณ์กันนะคะ
คุณภาคภูมิคุณผู้ชมไม่ใช่ไม่มีคนอยู่นะ
มีคนอยู่หลายคนอะเขาตกใจแบบโอ้โหยิงกันแบบนี้เลยอะ
คือพอยิงเสร็จก็ขี่รถจักรยานยนต์กลับบ้าน
คือตำรวจควบคุมตัวในมูชารัฐดำเนินคดีสี่ข้อหานะคะ
ฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาและข้อหาเกี่ยวกับเรื่องของอาวุธปืนด้วยนะคะ
ครอบครองปืนพาปืนไปในที่สาธารณะยิงปืนในที่สาธารณะ

ตำรวจสพควรมีดนำตัวนายมูชารัฐไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ

ชาวบ้านยืนรอกันเพียบเลย
ชาวบ้านตะโกนด่าตะโกนสาบแช่ง
จนเจ้าหน้าที่ไม่สามารถนำตัวนายมูชารัตลงจากรถได้เลยนะคะ

ก็ต้องเนี่ยพากลับโรงพัก
ภรรยาของผู้ตายค่ะนางอารีนาอายุสามสิบเก้าปี
บอกว่าเมื่อวานนี้เธอกับสามีขี่รถจักรยานยนต์
ไปที่กลุ่มรับซื้อน้ำยางเพื่อขายน้ำยาง
พอไปถึงสามีก็บอกให้เธอลงจากรถไปก่อน
สามีก็เอาน้ำยางไปขาย
ทีนี้ค่ะยังไม่ทันจะลงจากรถดีนะคะ

เธอบอกว่ายิงหนึ่งทีแล้วยิงซ้ำอีกต่างหาก

เธอเลยบอกว่าไอ้ที่ผู้ก่อเหตุอ้าง
ว่าสามีเธอไปสนิทกับภรรยาของผู้ก่อเหตุ

สามีเธอเคยคุยกับภรรยาของผู้ก่อเหตุครั้งเดียว

แล้วคุยโอ้ยนู่นเมื่อสองเดือนก่อน

กลายเป็นว่าหลังจากนั้นผู้ก่อเหตุมาวุ่นวายมากล่าว
หาว่าสามีเธอไปเป็นชู้กับเขาเลยด้วยซ้ำ
ซึ่งเธอบอกไม่ใช่แล้วไม่จริงเลย
ไงก็ไปทำงานแล้วสำหรับผู้ที่อยู่กัน

คือเธอกับผู้ต้องหาเป็นลูกพี่ลูกน้องกันนะคะ
รู้จักกันดีแล้วก็รู้เลยว่าตัวผู้ต้องหาขี้หึง